ช่วงนี้มานอกจากเรื่องของการเมืองแล้วก็ดูเรื่องของแรงงานด้วย

เราก็ติดตามบรรยากาศที่กระทรวงแรงงาน
เพราะว่าจะมีการเตรียมความพร้อมเปิดศูนย์
รับแจ้งการทำงานของคนต่างด้าวทั่วประเทศร้อยเอ็ดแห่ง
ส่วนในกรุงเทพสิบเอ็ดแห่งวันพรุ่งนี้แล้วเป็นวันสำคัญ
ติดตามจากคุณนันทพรธาวระผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากกระทรวงแรงงานเข้ามานะคะเชิญเลยค่ะ

เจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงานนะคะเร่งทดสอบความพร้อมของระบบค่ะ
ก่อนที่จะมีการเตรียมเปิดศูนย์รับแจ้งการทำงาน
ของแรงงานต่างด้าวพร้อมกันทั้งหนึ่งร้อยสิบสองแห่งทั่วประเทศ
ในวันพรุ่งนี้นะคะซึ่งคาดว่าระยะเวลาภายในสิบห้าวันนี้
จะมีนายจ้างและแรงงานต่างด้าวเข้ามายื่นเอกสาร
มากกว่าหนึ่งล้านหกแสนคนค่ะ
กระทรวงแรงงานเขตดินแดงเช้านี้นะคะ
ที่นี่ก็เป็นหนึ่งในสิบเอ็ดศูนย์รับแจ้งการทำงานของคนต่างด้าว
ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ใช้พื้นที่ใต้อาคารกระทรวงแรงงานแห่งนี้
เป็นศูนย์รับแจ้งโดยมีการกั้นโซนประตูทางเข้าออก
ของผู้มายื่นเอกสารเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย

ภายในได้มีการติดตั้งระบบคอมพิวเตอร์ของเจ้าหน้าที่
ที่คอยรับแจ้งไม่ต่ำกว่าจุดละสามสิบคน
ขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของแรงงานต่างด้าวในพื้นที่นะคะ
นอกจากนี้ที่บริเวณจุดยื่นก็ได้มีการติดป้ายอธิบาย
ขั้นตอนวิธีการยื่นเอกสาร
การขออนุญาตทำงานของแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมา
ลาวและกัมพูชาที่ไม่มีเอกสารการจ้างงานไว้อย่างละเอียด
เพื่อให้นายจ้างและแรงงานต่างด้าวได้พิสูจน์ทราบความสัมพันธ์ของการเป็นลูกจ้างนายจ้างกันค่ะ
โดยนายจ้างนั้นจะพาคนงานต่างด้าวไปพบกับเจ้าหน้าที่ของกรมการจัดหางาน
เพื่อคัดกรองแล้วออกเอกสารรับรองแก่คนงานต่างด้าว
เพื่อนำไปทำเอกสารกับประเทศต้นทางนะคะ
และเมื่อได้รับหนังสือเดินทางหรือเอกสารรับรองบุคคลให้กับเจ้าหน้าที่ตม.
มาตรวจลงตาวีซ่าประเภทคนอยู่ชั่วคราว
และให้นายจ้างพาคนต่างด้าวไปยื่นเอกสารคำขออนุญาตทำงาน
ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานคร
พื้นที่หนึ่งถึงสิบในท้องที่ที่มีคนงานต่างด้าวทำงานอยู่ค่ะ
โดยอนุญาตให้ทำงานได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ
โดยจะเปิดศูนย์เป็นระยะเวลาทั้งหมดสิบห้าวัน
ในทุกจังหวัดและสิบเอ็ดศูนย์ในกรุงเทพมหานครค่ะ
นอกจากนี้ยังได้ขยายเวลาให้กลุ่มแรงงานที่ตรวจสอบสัญชาติ
พร้อมกับการตรวจลงตาวีซ่าแล้วแต่ยังไม่ได้ขออนุญาตการทำงาน
ก็สามารถขอใบอนุญาตทำงานได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ
ในกลุ่มประเภทแรงงานกิจการทั่วไป
และกลุ่มรายงานในกิจการประมงทะเลและแปรรูปสัตว์น้ำ
สามารถยื่นได้ภายในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบค่ะ
สำหรับขั้นตอนการยื่นเอกสารนะคะก็มีเพียงแค่สามขั้นตอน

ก็ขอให้นายจ้างเตรียมเอกสารมาให้ครบ
จะใช้เวลาไม่เกินสิบห้านาทีต่อคน
ซึ่งช่วงเวลาของการเปิดให้บริการนั้น
จะเปิดตั้งแต่เวลาตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาที
จนถึงเวลาสิบหกนาฬิกาสามสิบนาที

คาดว่าระยะเวลาภายในสิบห้าวันนี้นะคะ
จะมีกลุ่มแรงงานต่างด้าวและนายจ้าง
เข้ามายื่นเอกสารลงทะเบียนมากกว่าหนึ่งล้านหกแสนคนค่ะ
และวันนี้เวลาประมาณสิบห้านาฬิกานะคะ
ก็จะลงพื้นที่มาเพื่อที่จะทดสอบระบบนะคะ

พร้อมกันพร้อมกันกับทั่วประเทศนะคะ

ก็จะติดตามบรรยากาศการเตรียมความพร้อม